ไปดูหนึ่งตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จจากการสนับสนุนของธนาคารนี่แหละค่ะนะคะ
พูดถึงเรื่องของการเลี้ยงนกกระถา
ไข่นกกระทาเองก็เป็นที่นิยมด้วยนะคะ
ทุกวันนี้ก็มีเกษตรกรมีหลายคนหันมาเลี้ยงกันมากขึ้นค่ะ
เช่นเดียวกับที่อเนกฟาร์มนะคะที่ตอนนี้ก็มาเลี้ยงธุรกิจมาทำธุรกิจเลี้ยงนกกระทา
รายได้ต่อเดือนเนี่ยเดือนละสิบล้านบาททีเดียวเขาทำได้อย่างไรนะคะ
ติดตามได้จากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ไข่นกกระทาลูกจิ๋วแต่แจ๋วทั้งแบบสดใหม่และแปรรูปบรรจุในหีบห่อที่สวยงาม
นกกระทาลูกเล็กเก็บมาใหม่สดเป็นผลผลิตจากฟาร์มเครือข่ายของบริษัทอเนกฟาร์มนกกระทาที่จังหวัดอ่างทอง
ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า หนึ่งร้อย ลาย กระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆ กว่า สี่สิบ จังหวัด
เพื่อให้ไข่ที่ออกมามีฟองโตเปลือกหนาลดความเสียหายระหว่างการขนส่งได้เป็นอย่างดีค่ะ
นู่นเราเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยไข่ของเขาเนี่ยขนาดฟองเท่านี้เองนะ ผมก็เริ่ม ทำอาหารเนี่ย

เปลือกแข็งขึ้นเพื่อเขาจะได้ไม่บุบไม่แตกเสียหาย
ฟาร์มแห่งนี้นะคะยังเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค
ด้วยการแปรรูปสินค้าเป็นไข่นกกระทาต้ม
เพื่อสะดวกต่อการขนส่งและนำไปปรุงอาหารต่อ
เทคนิคการต้มไข่ให้ได้ไข่แดงสวยงาม
เริ่มจากการนำไข่มาล้างน้ำจากนั้นวอร์มในหม้อต้ม
พร้อมหมุนตระก้าไปพร้อมกันก่อนจะเทใส่ท่อต้มไข่
ก่อนลำเลียงไปยังเครื่องปอกไข่
ซึ่งเครื่องนี้นะคะเจ้าของฟาร์มก็เป็นผู้คิดค้นขึ้นเอง

จากเดิมเคยปอกได้ แปดร้อย ฟองต่อชั่วโมง ก็เพิ่มเป็น เจ็ดหมื่น ฟองต่อชั่วโมง
จากไข่ต้มอเนกฟาร์มยังได้แตกลายสินค้า
เป็นไข่นกกระทากระป๋องต้มปอกเปลือกแพ็คใส่ถุง
เพื่อให้ผู้บริโภคมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ภายใต้มาตรฐานสากลทั้งหมดค่ะ
ปัจจุบันฟาร์มไข่นกกระทาแห่งนี้ทำรายได้สูงถึง สิบ ล้านบาทต่อเดือน
จากการผลิตไข่นกกระทาเดือนละ สิบหก ล้านฟอง
แบ่งเป็นส่งออกร้อยละสามสิบและขายในประเทศร้อยละ
การที่ธุรกิจสามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง
เจ้าของฟาร์มบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากธนาคารกรุงเทพ
ที่ช่วยสนับสนุนทั้งเงินทุนและช่วยเรื่องของการดำเนินธุรกิจค่ะ คือตอนแรกเนี่ยผมผมมากู้เนี่ยเพื่อเพื่อเอามา
ตอนหลังเนี่ยผมก็เริ่ม เข้าไปอบรม แบงค์จะเชิญไปแล้วไปอบรมไปทำความรู้จักกับใครคนนู้นคนนี้มันก็ได้รู้จักเครือข่ายพวกที่อยู่ในแวดวงของธุรกิจเนี่ย จริงๆเนี่ย
เขาไม่ได้ให้เงินเราอย่างเดียว เข้าใจนะฮะให้โอกาสโอกาสสำคัญมาก
การทำสินค้าให้มีความแตกต่างและได้มาตรฐานสิ่งสำคัญ
ที่ทำให้ไข่นกกระทาของอเนกฟาร์มติดตลาด
และก้าวต่อไปในภาวะที่การแข่งขันสูง
มีรายย่อยเลี้ยงนกกระทาอย่างแพร่หลาย

ก็คือการปรับตัวโดยการหาตลาดใหม่
เส้นทางสู่ความสำเร็จนี้ทำได้อย่างไร
อาจารย์ธีระกนกกาญจนรัฐมีคำแนะนำมาฝากให้ค่ะ
จุดแข็งของธุรกิจไข่นกกระทาอเนกฟาร์มนะครับ
คือเรื่องของเออการผลิตของเขา
นะครับและความที่เขามีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างจะหลากหลาย นะครับ
แล้วก็มีแบรนด์ท้องถิ่นที่เข้ามานะครับแย่งชิงตลาด
ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เขาสามารถจะทำได้เพื่อขยายตลาดของเขานะฮะ
อย่างแรกเลยเนี่ย เขาต้องขยายฐานลูกค้าของเขาก่อนนะครับ
เพิ่มอัตราการบริโภคไข่นกกระทาให้มากขึ้น

ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองก็ต้องเร่งในการเรื่องของลงทุนในการสร้างแบรนด์ของเขา
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ branding ในเรื่องของคุณภาพ ที่มีการมาตรฐานที่สูงกว่า
นะครับเรื่องของความหลากหลาย แล้วก็เรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการบริโภคไข่นกกระทาเพื่อเป็นอาหารหลักอีกอย่างหนึ่งครับ
คิดว่าเขามีศักยภาพพออยู่แล้วนะครับในการขยายไปที่เพื่อนบ้าน
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องไข่นกกระทาเนี่ยถ้าขยายในประเทศเพื่อนบ้านก็เจอปัญหาเดิมอยู่ดีนะครับ
คือเรื่องของว่าคนเองเนี่ยยังมองไข่นกกระทาเนี่ยเป็นแค่ตัวเป็นอาหารเสริม ไม่ใช่อาหารที่บริโภคกันเป็นหลักนะฮะ
ส่วนมากเราจะบริโภคไข่ไก่ไข่เป็ดกันใช่ไหมฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เขาสามารถทำได้เลยและทำให้สามารถตลาดของเขาเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นได้เลยเนี่ย
คือเรื่องของการที่เขาให้ความรู้กับผู้บริโภค ให้ไข่นกกระทาเนี่ยขึ้นมากลายเป็นอาหารหลัก
มีการบริโภคที่มากขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
การพัฒนาสินค้าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจไข่นกกระทาสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน